ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคาดว่าอยู่แถวจังหวัดชนบุรี
ค่ะโอ้โหตอนนี้แชร์กันเยอะเลยนะหลายคนบอก
ไม่ใช่เสียชัดนะฮะ แต่มันคล้าย คนละคนค่ะ

คล้ายยังไงเนี่ยไปดูนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางถนนนะครับ
นี่ฮะก็ตามที่มีคนเขาบันทึกภาพไว้ได้พอดี

ผู้ชายเสื้อดำคนนี้จอดจักรยานยนต์ตรง
เนี่ยเป็นจุดยูเทิร์นกลางถนนใหญ่ด้วยนะฮะ
ไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย

แต่คนก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าถนนใหญ่ดูสิคะสองฝั่งเนี่ยค่ะรถก็วิ่ง
แล้วก็ไปเกาะรถแบบอันตรายเหมือนกันนะ
คือคล้ายเหตุการณ์ของเสียชัดแต่อันตรายกว่าเยอะ
แต่อันนี้เนี่ยโอ้โห แล้วมีรถใหญ่วิ่งเต็มเลยอะ

คือเขาจะไปต่อแล้วผู้ชายคนนี้ก็
ขายังลากอยู่ที่พื้นเห็นไหมคะเสียชัดเนี่ยเกาะทั้งตัว
ขาเขินขึ้นไปบนกระโปรงหน้ารถ แต่คนนี้เท้ายังลากไปกับพื้นอยู่อันตราย ถูกต้อง
พุ่งมาแล้วเขาแหม่เบรกหรือหยุดกันไม่ทันนี่ยุ่งเหมือนกันนะ

คือในคลิปเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดไปประมาณอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจุดจบสุดท้ายเนี่ยเขาเคลียร์กันได้ว่ายังไง
นะฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่ทราบ
เอาเป็นว่าพี่เสื้อดำถ้าเห็นภาพของตัวเองในสังคมออนไลน์นะ
หรือว่าทางข่าวก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะชี้แจงอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือคนที่อยู่ในรถด้วยนะฮะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็บอกกันได้นะฮะค่ะแต่คนเขาเป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ค่ะ อ้าวนี่ฮะตอนนี้แชร์กันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะแต่ไม่ใช่เสียชัดนะคะ เพราะเสียชัดฝากบอกพี่อุ๋ยฝากบอกทีมข่าวค่ะ ไม่ใช่ครับ บอก